ส่วนเรื่องนี้ที่จังหวัดภูเก็ตนะคะคุณผู้ชมตัวคนขับรถเทรนเดอร์ชะตาขาดค่ะ
คือเหมือนกับเขามีการบรรทุกไอ้ตัวแท่นกระจกแผ่นกระจกใหญ่ๆ ที่เป็น ลังกระจกโอ้แผ่น ใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ สุดท้ายปรากฏว่าจังหวะที่มีการใช้รถเครนยกจากรถเทรลเลอร์
ปรากฏว่าเหมือนกับตัวล็อกมันหลุด แล้วแผ่นกระจกขนาดใหญ่ร่วงลงมาทับร่างเขา
ตายคาที่แบบนี้ ในไซต์งานก่อสร้างของโรงแรมแห่งหนึ่ง
ย่านเชิงทะเลนะคะในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแสดงความเสียใจด้วยค่ะกับคนขับรถเทรลเลอร์
จุดเกิดเหตุนะคะคุณผู้ชมพอตำรวจแล้วก็กู้ภัยพอถอเข้าตรวจสอบเนี่ยค่ะบริเวณจุดนี้เป็นไซต์งานก่อสร้างอยู่เลยนะคะ
ก็พบรถเทรลเลอร์แบบหัวลากจอดอยู่ บริเวณท้ายรถเนี่ยมีชายสวมเสื้อยืดสีแดง
คนที่อยู่ที่พื้นแล้วก็เขาอยู่ในสภาพคุณผู้ชมนึกภาพเหมือนกับเป็นการนั่ง
แล้วขาพับไว้อยู่แล้วก็ถูกทับลงมาจนกระทั่งตัวเขางอไปด้านหลัง
เสียชีวิตคาพื้นอยู่แบบนี้เลย ทราบชื่อผู้ตายนะคะคือนายจิตรกรพึ่งบุญ
วัย สี่สิบสอง ปี เป็นชาวจังหวัดนครพนม และก็เขาเป็นคนขับรถเทรลเลอร์คันนี้ด้วย
ใกล้กันค่ะคุณผู้ชมใกล้ศพของเขาเจ้าหน้าที่พบตัวแผ่นกระจกขนาดใหญ่
บรรจุอยู่ในรังห่อหุ้มพลาสติกจำนวนสองบานแล้วก็เหมือนกับมีเชือกตะขอบิดงอหรืออะไรอยู่แบบนี้ค่ะ
ก่อนที่จะมีการร่วงลงมาทับเขาทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่า
ขณะเกิดเหตุผู้ตายหรือว่านายจิตกรเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคนขับรถเทรลเลอร์บรรทุกกระจกมาที่ใช้งานก่อสร้าง
พอบรรทุกกระจกมาเสร็จปุ๊บปั๊บก็มีการใช้รถเครนมาจอดอยู่ด้านข้างรถเทรลเลอร์ ครับ
เพื่อที่จะเอารถเครนเนี่ยหย่อนสลิงแล้วก็เชือกลงมาที่รถเทรลเลอร์
แต่ทีนี้จังหวะนั้นเนี่ยเหมือนกับไม่ทราบเหมือนกันว่าคนตายเนี่ยเขาใช้เชือกคล้องกับกระจกเนี่ยเหมือนกับคล้องดีไหม
ล็อกดีหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้เพราะว่าจังหวะที่มีการใช้เครนยกกระจกขึ้นปรากฏว่าไอ้ตัวล็อกมันบิดงอนะคะ
จนกระทั่งทำให้ลังกระจกเนี่ยหล่นทับร่างเขาจนตายคาที่ แล้วคุณผู้ชมคะคือเหมือนน้ำหนักไอ้ตัวแผ่นกระจกอะ อื้อฮือ ฮะ
ไม่ต่ำกว่าร้อยกิโลเลยนะพี่คิงคือทับแบบตายคาที่เลยอะค่ะ
ทีนี้หลังเกิดเหตุตำรวจแล้วก็พอถอคงจะได้มีการสอบสวนหาข้อเท็จจริงแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็ส่วนศพคนตายเองเนี่ยก็มีการส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลถลางนะคะ
เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงต่อไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวผู้ตายด้วยค่ะ